มาแล้วนะมานะครับเป็นแพ็คข่าวของนางสาวแอมครับมาดูความคืบหน้ากัน
มาจากประเทศเยอรมนีคือท่านบอกว่ายังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มนะ
ที่สโมสรตำรวจครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้ารวบรวมสำนวนคดีนะครับนางสาวแอม
แล้วก็พันธบทเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะครับ
เปิดเผยหลังการประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในแต่ละพื้นที่
โดยนำผลการรวบรวมพยานหลักฐานรายงานต่อ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสนะครับ
เนื่องจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจที่ประเทศเยอรมนี
ใช้เวลากว่าหกชั่วโมงคุณผู้ชม
แล้วก็สรุปได้ว่าขณะนี้ผู้เสียชีวิตนะครับ
มีจำนวนสิบสามศพรอดชีวิตหนึ่งคน
โดยกองปราบรามทำคดีนางสาวก้อยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีคดีเดียว
ส่วนคดีอื่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่

นางสาวแอมก็คือคดีของสารวัตรปู
ส่วนการสอบปากคำรองผู้กำกับการ
อดีตสามีของนางสาวแอมนั้น

โดยจะตรวจสอบเส้นทางการเงินโทรศัพท์มือถือของทั้งคู่
เบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานการเชื่อมโยงอีกเช่นกันนะครับอาจจะเรียกมาสอบเพิ่ม
ผู้เสียชีวิตที่อุดรธานีจำได้ใช่ไหมฮะ
และยังไม่ได้รับสารภาพตามที่มีกระแสข่าวออกมา

ขณะเดียวกันกระแสข่าวที่บอกว่าพบกล่องพัสดุ
ที่สั่งซื้อยาแก้พิษนะครับมาจากต่างประเทศ
และมีการระบุชื่อผู้รับชัดเจนนั้น
ยังไม่พบข้อมูลนี้ครับ เรื่องของการออกหมายจับนะครับสำหรับในวันนี้ ก็คงไม่มีนะครับที่มีออกไปครั้งสุดท้ายก็คงเป็นที่สภ.เมืองนะครับเคสของสารวัตรปูทุกคดีมีการดำเนินการหมดนะครับแต่เป็นขั้นตอนของระหว่างของการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพกับการสืบสวนสอบสวนครับรอผลการตรวจพิสูจน์ ที่เป็นทางการนะครับส่วนไหนที่เป็นข่าวสารก็ผมในฐานะที่
ร่วมทำการสอบสวนก็คงจะยืนยันไม่ได้นะครับ
จนกว่าจะมีรายงานการตรวจพิสูจน์ออกมาครับ
ผลตรวจเนี่ยมันมีการตรวจและชันสูตรพลิกศพไว้นะครับ

มันก็เป็นเรื่องของการที่ทำการสืบสวนสอบสวน
หาความเชื่อมโยงตัวคนนะครับ
ท่านรองผู้บังคับการปราบปรามนะครับคุณผู้ชมครับ
ระบุว่าผลการชนสูตรชัดเจนว่า
ผู้เสียชีวิตสองศพคือใครบ้าง
นางสาวก้อยกับสารวัตรปู
มีปริมาณไซยานายทำให้เสียชีวิตครับ
แต่ไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น
รับประทานหรือกินเข้าไประหว่างท้องว่างไหม
หรือในกระเพาะเนี่ยมีอาหารไหม
คือสายนายเนี่ยมันมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์
ส่วนกรณีผู้เสียชีวิตนะครับที่เผาศพไปแล้ว
ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนจะหาหลักฐานอื่นที่เชื่อมโยง

ซึ่งพยานหลักฐานไม่ได้มีเพียงนะครับสารพิษในร่างกายเพียงปัจจัยเดียว

ส่วนการสอบปากคำรองผู้กำกับการอดีตสามีของนางสาวแอม
เจ้าหน้าที่รับฟังไว้และจะพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงต่อไป
รวมทั้งบุคคลที่นางสาวแอมโทรศัพท์หารือ

บางคนนะครับมีการปรึกษาเรื่องของทางหนีทีไล่ด้วยนะ
เบื้องต้นเขาจะให้การอย่างไรเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่จะให้การนะครับอาจจะจริงหรือเท็จเรายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของคณะทำงานก็คือต้องมีการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงตามที่เขาพูดว่าจริงหรือไม่บางเรื่องบางกรณีไม่มี
ก็สามารถที่ดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าทาง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็มีแนวทางมีช่องทางในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะยืนยันว่า

ยังได้คุยกับนางสาวโสระยาฤทธิอาราม
ท่านเป็นผู้อำนวยการทันทสถานหญิงกลาง

มีเพียงนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความนั่นแหละที่ไปเยี่ยม
วันนี้นางสาวแอมปรับตัวได้ดีขึ้นอยู่กับผู้ต้องหารายอื่นในห้องกักโรค
ทีมสหวิชาชีพนักจิตวิทยาเรือนจำสังเกตพบว่า
นางสาวแอมพูดคุยกับผู้ต้องหารายอื่นทำให้อาการเครียดนั้นน้อยลง
แต่ก็มียังยังเห็นอาการวิตกกังวลอยู่เล็กน้อยนะ หลังจากอยู่ห้องกักโรคครบ ห้า วัน
ส่วนทารกในครรภ์สูตินรีแพทย์นะครับตรวจสัญญาณชีพทารกยังเป็นปกติไม่มีความกังวล
ส่วนจะมีอาการทางจิตหรือไม่นั้นต้องให้แพทย์เนี่ยเป็นผู้สรุปข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ
และสำหรับคดีแอมไซยานายในตอนนี้ตำรวจเองก็กำลังประติดประต่อเรื่องราว
จากข้อมูลการเสียชีวิตของคนอีกคนนึงค่ะนั่นก็คือหนิมนั่นเองค่ะ
นิมเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจกองปราบกำลังกู้ข้อมูลจากมือถือของเธอ
นะคะเพราะว่าสามีเนี่ยยืนยันบอกว่าหนิมสนิทกับแอมก่อนที่หนิมจะเสียชีวิตนะคะ
แล้วแอมเนี่ยได้เอายาแคปซูลลดน้ำหนักให้หนิมรับประทานนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินให้กับแอมหลายแสนบาทด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังกู้ข้อมูลจากมือถือของหนิมอยู่ค่ะ
ก็เร่งตรวจสอบหลักฐานนะคะที่สามีของหนิมเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตสาวแบงค์และเสียชีวิตปริศนาเมื่อปี หกสาม
ในหลักฐานนี้เนี่ยเบื้องต้นทราบว่าเป็นมือถือของผู้ตายนะคะ

ตำรวจเนี่ยก็กู้ข้อมูลในมือถือแล้วก็เป็นข้อมูลแชท
ระหว่างหนิมกับแอมช่วงก่อนที่เธอจะเสียชีวิต
มีข้อมูลการโอนเงินด้วยรวมถึงรูปภาพยาแคปซูล
ที่พบในห้องนอนวันเกิดเหตุนะคะ
สามีของหนิมเนี่ยเปิดเผยบอกว่าภรรยาเสียชีวิต

ก่อนเสียชีวิตภรรยาฟุบหมดสติ
ในสภาพปากเขียวนิ้วเขียวปากมีเลือดออก
แล้วบนหัวเตียงก็พบยาแคปซูลนะคะ
ผลการชนะสูตรพบว่ามีโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่าปกติค่ะ
เนื่องจากภรรยาเสียชีวิตหลังคลอดลูกได้หนึ่งเดือน
ก็มองว่าอาจจะเกิดจากความอ่อนเพลียนะคะ
แล้วก่อนหน้านั้นภรรยาก็เครียด
จากเรื่องที่ไปลงทุนขายน้ำมันแล้วโดนโกงเงินไปสี่
เพราะฉะนั้นครอบครัวสามีเอง
ก็ไม่ได้เอกใจว่าจะมีเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าค่ะในตอนนั้น

ใช่ครับเยอะไหมอันนี้ไม่ทราบครับ

จำนวนเงินมูลค่าเท่าไหร่

ภรรยาส่งรูปยา ไปให้
ผู้หญิงชื่อแอมดูว่ายาที่ส่งมาน่ะ
มันเยิ้มแล้วมันกินไม่ได้

รูปยาเป็นยังไงเหรอฮะ
มันไม่ได้อยู่ในแพ็คเกจมันมาอยู่ในกล่อง
มันอยู่ในตลับใสเหมือนตลับ เหมือนตลับลิปมันนะครับ
สามีของคุณหนิมเป็นดาบตำรวจสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งเรื่องตัวยาที่หนิมรับประทานเข้าไปเนี่ย
สามีของคุณหนิมก็ยืนยันบอก
นิมเนี่ยมีความสนิทสนมนะคะกับแอม
เพราะว่าแอมเป็นคนเอายานี้มาให้ภรรยาเขา

แล้วตอนนั้นเนี่ยภรรยากับแอมสนิทกันไปรู้จักกันผ่านวงแชร์วงหนึ่ง
สามปีนะคะที่สนิทรู้จักสนิทสนมกันมา
จนมาทราบตอนหลังว่าภรรยา
มาทราบหลังจากภรรยาเสียชีวิตว่า
ภรรยาเนี่ยโอนเงินไปให้แอมหลายครั้งเลยจำนวนหลายแสนบาท
ตอนนั้นเขาไม่รู้เลยจนภรรยาเสียชีวิตถึงมารู้เรื่องนี้

ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอยศรีประทุมที่มุกดาหารค่ะ
ไปตรวจสอบที่ห้องนอนของคุณหนิมในช่วงเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งอันนี้คือสภาพปัจจุบันข้าวของอะไรก็จัดใหม่แล้ว

แต่เราก็ได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันที่คุณหนิมเนี่ยเสียชีวิตด้วย
ญาติเนี่ยติดต่อหนิมไม่ได้ก็เลยโทรหาเพื่อนบ้านให้เข้ามาดูที่บ้านหน่อย
แต่เพื่อนบ้านบอกเข้าไปดูในห้องเห็นคุณหนิมนอนฟุบปัสสาวะอุจจาระราช
หลายคนตอนนั้นคิดว่าเธอเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นอาการหลังคลอดลูก
หรือว่าอาหารเป็นพิษรุนแรงหรือไม่เขาก็คิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะครับ
วิ่งมาก็เห็นแกนอนนอนตะแคง ผมปกหน้าอยู่ก็เลย เอามือนี่
รับแกขึ้นมานอนบนตักแล้วก็เขย่าแกว่านิ่มนิ่มเป็นอะไรตื่นลูกตื่นตื่น
แกก็นิ่งเฉย พอประมาณหกเจ็ดนาทีก็ได้กลิ่นเยี่ยวกับอึไง
แกเออแกเยี่ยวปลุกยังไงก็ไป นี่น้องสองสามคนนี่ก็ก็เดินมาพร้อมกัน
แต่แกไม่ไปดูไงแกจะไปเอาหลาน
เพิ่งมาได้ยินข่าวนี่แหละว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ใครก็พูด
ถึงได้ยินน้องเขยพูดให้ฟังเขาโทรมาบอกแฟนเขาว่า
น้องหนิมนี่ถูกวางยา
นี่ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะคะที่ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ มีความข้องใจติดใจสงสัยในความไม่ชอบมาพากลในการเสียชีวิตนะคะ
ญาติเอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ยที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็บอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ถ้าต้องการรายละเอียดในวันเกิดเหตุก็พร้อมที่จะให้ปากคำค่ะ
พอนางสาวแอมเนี่ยเขาตั้งคันอยู่ใช่ไหม มีคนสงสัยว่าแล้วถ้าสมมุติต้องรับโทษรับโทษสูงสุดในระดับไหน
ครับแล้วขั้นตอนจะเป็นยังไงวันนี้นะครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนอัยการสูงสุด
ท่านมาอธิบายเลยมาอธิบายเกี่ยวกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อย
วรรคสองที่ระบุว่า หญิงใดจะต้องโทษประหารชีวิตถ้ามีครรภ์อยู่ให้รอไว้จนพ้น
กำหนดสามปีนับแต่คลอดบุตรแล้ว ให้ลดโทษประหารชีวิตลงเหลือจำคุกตลอดชีวิต
เว้นแต่เมื่อบุตรถึงแก่ความตายก่อนพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว ในระหว่างสามปี
นับแต่คลอดบุตรให้หญิงนั้นเลี้ยงดูบุตรตามความเหมาะสมในสถานที่ที่สมควร
แก่การเลี้ยงดูบุตรภายในเรือนจำครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอาจารย์ปรเมศระบุว่าเจตนาของ
กฎหมายข้อนี้ต้องการให้เด็กที่เกิดมาได้รับประโยชน์และได้รับการดูแล
ซึ่งอธิบายให้เข้าใจก็คือหากผู้หญิงท้องต้องโทษคดีประหารชีวิต
ชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตแต่ทั้งนี้อาจารย์ปรเมฆอธิบายว่า
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการดึงคดีของนางสาวแอม
คลอดลูกก่อนนะครับจึงค่อยตัดสิน
เพราะว่าข้อที่จริงเนี่ยผู้ต้องหาตั้งคันอยู่ก่อนแล้วนะครับ

อดอยู่แล้วล่ะ ถึงคลอดไปแล้วเนี่ยแล้วเราตัดสินทีหลังแล้วก็คงไม่ประหารหรอก
โดยหลักการมันไม่ประหารหญิงตั้งครรภ์หนึ่งนะ
อันที่สองคลอดแล้วเนี่ยให้เลี้ยงลูกไปอีกสามปี
แต่ว่าถ้าลูกยังอยู่เนี่ยเขาก็ลดโทษเป็นตลอดชีวิต
เขาดูดูผลประโยชน์ของเด็ก
ทีนี้บางคนถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่า
คลอดแล้วศาลตัดสินก็เหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนกันคงคงไม่ใช่เราดึงคดีรอให้คลอดซะก่อน
แล้วตัดสินประหารชีวิตมันก็คงไม่ได้
ก็ต้องคิดหลักกว้าง
แล้วถ้าไปถ้าไปแปลความว่าถ้าคลอดแล้วปุ๊บ
เดือนหนึ่งแล้วสารตัดสินประหารชีวิตได้เลย
มันก็ไม่ใช่แนวคิดทางด้านกฎหมายไง
คดีของนางสาวแอมเนี่ยอาจารย์ประเมฆระบุอีกว่า
พยานหลักฐานชัดเจนทุกอย่างมีความเชื่อมโยงกัน
สามารถเอาผิดได้แน่นอนแล้วสองคดี
คือการตายของนางสาวก้อยนะครับแล้วก็คดีการตายของสารวัตรปู

ถ้าตำรวจสอบทุกคดีนะ สอบทุกเรื่องนะ
ครับ สอบละเอียดทุกเรื่องเลย ได้สภาพ

กับแอมก่อนตายทุกคนเมื่อวานผมก็เตือนผมเตือนไปที่โจ๊ก
โจ๊กต้องสอบให้ละเอียดนะจะขึ้นเป็นพบตรเรื่องนี้ต้องละเอียด
แต่ก็คงไม่พลาดหลักคดีนะอย่างที่ทนายผู้หญิงเขาบอกเรื่องนี้เอาอยู่
เอาไม่อยู่หรอกครับ เสร็จแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงเลย
คดีได้ผลแน่แต่ประหารไม่ได้เท่านั้นเอง
โอ้โหท่านท่านอายการพูดถึงทนายด้วยนะ
มีเรื่องของการตรวจพิสูจน์นะคะการปนเปื้อนของสารไซยาไนด์ในวัตถุ พยาน
หลักฐานต่างที่ทางพิสูจน์หลักฐานเขาได้เก็บมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจารย์ออสเองก็ ตรวจสอบหลักฐานหลายชนิดที่เก็บมาได้จากคดีนี้นะคะ
อาจารย์ออสบอกว่าพบการปนเปื้อนไซยานายจริงนะคะ
ไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะในจุดแรกเนี่ยก็คือรถเก๋ง
เป็นรถเก๋งของแอมที่ใช้ร่วมกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจนะคะ
ที่นั่งฝั่งคนขับพอไปเข้ากระบวนการตรวจสอบเนี่ย
ก็พบว่าสารนั้นเป็นสายนาย
เพราะฉะนั้นก็รวบรวมข้อมูลสรุปไว้แต่ละชิ้น
แต่ละชิ้นที่เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบให้ครบ
ก็มีวัตถุพยานกว่า สี่ร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะที่อาจารย์ออสบอก
แต่ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าหลังตรวจค้นบ้านพี่สาวของแอมที่นครปฐม
เขาไปเจอกล่องวัสดุกล่องนี้ค่ะ
ข้างในเนี่ยมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโซเดียมไทโอซอลเฟต
หรือง่ายก็คือเป็นสารแก้พิษไซยานาย

ก็ไปเจอกล่องนี้นะคะมีสารนี้อยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ทำไมจะเอาไปทำอะไร
อาจารย์ออสวันนี้มาร่วมรายการเปิดปากกับคุณอุ๋ยภาคภูมิ
แล้วยืนยันในรายการพูดถึงคดีการเสียชีวิตปริศนา

ยืนยันบอกว่ายังสามารถเอาวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
มาตรวจสอบหาสารต้องสงสัยได้นะคะ

อันนั้นก็เอามาตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ

มันไม่ได้อยู่ในทั่วไปมันเป็นวัตถุอันตรายประเภท๓
มันต้องมีใบครอบครองตรงนั้นตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปจับไปสัมผัสหรืออะไรเนี่ยนะครับ
เราล้างมือหรือมันติดตามเสื้อหรืออะไรอย่างนี้มันก็จะหล่นล่วงอยู่แถวนั้น

เขาบอกอาจารย์ผมสงสัยแล้วก็คือน้ำลายฟูมปาก
ตู้เย็นของครูออสเนี่ยไม่มีใครไปยุ่งเลย
จนถึงปัจจุบันนี้ครับอยู่ในห้องนอนครูออส
ตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน จนถึงณขณะนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวัตถุพยานอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่ทางร้อยเวรกำลังให้ดูเรื่องนี้
ซึ่งเรากำลังเตรียมตัวเพราะว่ามันเป็นสารอันตราย
แล้วสำหรับผลการพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
อาจารย์ออสบอกว่าอาจจะสรุปผลได้อย่างเร็ว
ช่วงเย็นวันจันนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
ก็จะเป็นผู้ที่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดค่ะ
มีคนจะมาเล่าถึงความเป็นนางสาวแอม
ครูแจ๊กกี้ครับครูแจ๊กกี้เนี่ยเป็นใคร
หนึ่งเลยนะเป็นญาติของในบีผู้เสียชีวิต
สอง เรียนมา กับแอมครับ ปุ๊บก็คือ ต่างคน ต่าง ไปเรียน
เรียนมากับแอมสนิทกันด้วย
เธอบอกว่าตกใจนะพอได้ยินเรื่องนี้

สมัยเรียนเขาบอกว่าแอมนิสัยเนี่ยอาจจะปากร้ายนะ
แล้วไม่ค่อยสูงสิงกับใครอันนี้ครูแจ๊กกี้พูดนะ
แต่แอมเนี่ยจะปากหวานก็ต่อเมื่อต้องการให้ใครทำอะไรให้
หลังจากเรียนจบก็แยกย้ายกันไป
มารู้อีกทีก็ตอนบีเสียชีวิตนั่นแหละ
ฟัง ครูแจ็ค กี้ เล่าถึง แอมหน่อยฮะ พอแอมมัน มาส่ง ปุ๊บ และในแก้ว

ก็คือช่วงสามปีมสี่ห้าหกเนี่ยก็คือคุยกันอะไรกัน
แต่นิสัยเขาเนี่ย คือเขาเป็นคนที่ ปากร้าย
โกหกที่เรา คบนะนะคือเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนโกหก
พูดภาษาชาวบ้านว่าเป็นคนตอแหลอะไรประมาณเนี้ย
คือดูแล้วนะเขาไม่น่าจะจริงจริงใจกัน
แต่เวลาใช้งานคนเนี่ยจะปากหวานจะประจบอะไรประมาณเนี้ย
ในความที่ครูแจ๊กกี้เป็นญาติของในบีที่ตายนะ
เจ๊กกี้ก็เล่าบอกว่าหลังจากบีตายก็ได้ถามข้อมูลจากเพื่อน
ได้ความว่าวันนั้นเนี่ย แอมเนี่ยมารับบีออกไปคาเฟ่แห่งหนึ่ง
แล้วไปกินข้าวกันหลังจากนั้นก็มาส่งบีที่บ้าน
แล้วก็วางแก้วน้ำไว้ไม่รู้ว่าเป็นโกโก้หรือกาแฟดำประมาณนี้นะ
แล้ววันนั้นบีก็ไปเสียชีวิตบนโถส้วมในบ้านนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรก็รู้สึกแปลกใจที่วันงานศพเอ๊ะแอมไม่เห็นมาล่ะนะ
กระทั่งมาดูข่าวของนางสาวก้อยเนี่ยทำให้ครูแจ๊กกี้ฉุกคิดขึ้นมาครับ

พอเคสคุณก้อยปุ๊บ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโผล่มาเรื่อยเรื่อยยันปัจจุบันโผล่มาเรื่อย
เรายิ่งฟันธงเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ที่แอมจะต้องเป็นฆาตกร
เราแค่สงสัยเราไม่ใช่เราเราแค่สงสัยหรอก
ทั่วประเทศไทยประชาชนทั่วประเทศไทยทุกคน
สงสัยหมดว่าทำไมถึงไม่ยอมรับในเมื่อหลักฐานน่ะมันมีขนาดนี้แล้ว
เนี่ยมันเป็นข้อสงสัยและเราจะ ไว้ใจใครได้มั่งในสิ่งรอบข้าง
เราจะรับน้ำจากคนอื่นเอามากิน เราจะกินของของของใครเนี่ย
เราจะต้องเอามาตรวจสอบหรอเนี่ยมันสะท้อนถึงตรงนี้ว่า
สังคมเนี้ยมันยิ่งอยู่ยิ่งยากขึ้นยากขึ้นอย่างเงี้ย
ครูแจ๊กกี้ แล้วครูเนี่ย แอมเขาไม่เคยชวนครูไปเที่ยวบ้างเหรอ?
เคย ครับ คุณผู้ชม แอ มเคยชวนครูแจ็ คกี้เนี่ย นะครับ ห้องนั้นห้องนี้ห้องนั้นเราเรา มีโต๊ะมีคนเดียวพอเสร็จแล้วปุ๊บ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองกาญจนบุรี
แต่ครูไม่ไปครับคุณผู้ชมแต่ครูไม่ไปฮะ
ครูไม่ไปเพราะว่าถ้าไปเนี่ยแอมบอกต้องเอาเงินติดตัวไปด้วย
หมื่นสองหมื่นนะครูบอกว่าโอ้โหขนลุก
ไม่งั้นอาจจะมีจุดจบแบบเดียวกับบีหรือทุกคนก็เป็นได้ครับ